หนุ่มวัยยี่สิบห้าปีที่ถูกกลุ่มคนรุมทำร้าย

บนห้องพักของคอนโดแห่งหนึ่งย่านถนนแจ้งวัฒนะ

ผู้ที่เป็นนางนกต่อชักชวนเขา

ที่เป็นอดีตแฟนสาวของเก่งลายพราง
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับ
โดยหนุ่มวัยยี่สิบห้าปีคนนี้บอกว่า

สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของความหึงหวง

นายวุฒิชัยดาวเรืองหรือเป๋าอายุ ยี่สิบห้า ปี

เดินทางเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานบางเขน

ภายในห้องพักชั้นแปดย่านถนนแจ้งวัฒนะ
โดยอ้างว่านางสาวสายทานยิ้มอำภัยหรือน้องเนย
เน็ตไอดอลอดีตแฟนสาวเก่งลายพราง

โดยในวันนี้นายวุฒิชัยยืนยันว่า
น้องเนยมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องดังกล่าวอย่างแน่นอน
เนื่องจากตอนชวนมานั่งดื่มต่อที่ห้อง
อีกฝ่ายเหมือนรบร้าวขยันขยออยากให้มา
พร้อมยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยทักไปหานางสาวแนน
ซึ่งเป็นอดีตแฟนเก่าในธรรมนองสอบถามสารทุกข์สุขดิบ
แต่ปรากฏว่าในแบงค์หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ลงมือทำร้าย

แชทกลับมาว่าอย่ามายุ่ง
จากนั้นก็มีการโต้ตอบกันไปมา
คาดว่านี่คือสาเหตุที่ถูกทำร้าย
แนนคือหนึ่งในหนึ่งในนั้นนะครับเขาเคยเป็นแฟนเก่าผมใช่ไหม

แต่ผมไม่รู้ว่าแนนคบกับคนชื่อนี่อยู่ชื่อแบงค์อยู่

มึงบอกแล้วมึงก็มันถามว่ามึงไม่รู้ได้ไง
ไม่ได้เป็นเมียกูผมก็บอกว่าอ้าวนั่นแฟนมึงอะ

จากนั้นก็แบบทะเลาะอะไรกันก็ผมก็จำไม่ได้
ก็เลยมีเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นประเด็นนั้นครับ
แย้งกับคำให้การของนางสาวสายทานหรือน้องเนย

พร้อมนำหลักฐานเป็นภาพแชทที่มีข้อความยืนยันว่า
นางสาวปลาซึ่งเป็นเพื่อนในกลุ่มอีกคน

และบอกให้ชักชวนให้นายวุฒิชัยมาที่ห้อง

รู้จักกับนายวุฒิชัยแต่ไม่ได้มีความสนิทสนมกันมากนัก
ซึ่งประเด็นที่นายวุฒิชัยบอกว่า
ตนเองได้ออกไปคุยกับกลุ่มวัยรุ่นชาย
จะขอชี้แจงว่าตอนที่คุยกันได้นั่งอยู่ข้างนายวุฒิชัย
และไม่ได้ออกไปนั่งคุยกันด้านนอกแต่อย่างใด

จนกระทั่งนางสาวปลาได้โทรศัพท์มาบอกว่า
นายวุฒิชัยถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้าย
จึงรีบมาดูและพาไปส่งที่โรงพยาบาล
พร้อมยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่อย่างใด
และไม่เข้าใจว่าทำไมนายวุฒิชัย
ถึงได้ให้การกับตำรวจในลักษณะว่าเป็นนกต่อ
โดยหลังจากนี้ก็จะเข้าพบตำรวจเพื่อแจ้งความกลับเช่นกัน
ส่วนความคืบหน้าคดีนี้พันธ์ตำรวจโทสารวุฒิบุตรดี
หัวหน้าพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางเขนระบุว่า
ตำรวจได้สอบปากคำพยานจำนวนห้าปาก

โดยให้การสอดคล้องกันและเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
หลังจากนี้จะเรียกพยานที่เหลือมาสอบปากคำให้ครบถ้วน
ว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้บ้าง
โดยมุ่งประเด็นในการก่อเหตุไปที่เรื่องชู้สาวเป็นหลัก
ขณะที่พันตำรวจเอกอำนาจอินทรสวน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางเขนเปิดเผยว่า
ขณะนี้ตำรวจทราบตัวกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุแล้ว

โดยอยู่ระหว่างการประสานกับผู้ปกครองให้เข้ามามอบตัวโดยเร็ว ข่าวไทยรัฐทีวี